แบบนี้งานบุญนะคะเยอะเหลือเกินนะคะ
เราก็เลยพาคุณผู้ชมไปสาธุกันต่อเลย
ไปกันที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ที่วัดโคกอูทองค่ะ

มีพิธีเททองรูปเหมือนหลวงปู่โสรสนะคะ
พระเกจิดังค่ะของจังหวัด
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทั่วประเทศ
รวมไปถึงครูสลาคุณวุฒิด้วยค่ะ

ที่วันนี้เดินทางมาเป็นประธานด้วยตัวเองเลย
ชาวบ้านแฟนเพลงก็น่ารักคุณผู้ชม

อุตส่าห์มีน้ำใจเอามาลัยมาคล้องครูสลาด้วย

ก็ต้องมีของแถมสักหน่อยก็แล้วกัน

ถูกต้องแหมแจ๊กกะลีนเสียงดังขึ้นมาทีเดียวเลยนะ
เห็นภาพขึ้นมาแล้วสารเจ้าแม่มันต้องมีเลข
บันเทิงไทยรัฐต้องมีตัวเลขนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ท่านพี่ท่านนี้ก็เช่นกันลูบไปลูบมา
พี่บอกพี่เห็นเป็นเลขห้ากับสาม
นอกนั้นยังไม่พอสองตัวไปแล้วสามตัวก็มา

เลยตั้งใจเลยนำเลขที่ได้นะคะไปเสี่ยงโชค
เพื่อจะได้ลาบจากการมาหล่อรูปเหมือนหลวงปู่นี่แหละ
ไหว้แม่ตะเคียนในครั้งนี้ด้วย
ของแบบนี้ก็ดวงใครดวงมันนะคะ

ใครทำบุญอาจจะบุญส่งหนุนนำให้ได้ถูกเลขกับเขา

คะคุณแจ๊กกะรีน ดิฉันจะทะลุเข้าจอแล้วอะทำไมไอ้ช็อตรูปมันมันน้อยไปนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกห้าสามที่ฉันดูมันเป็นเจ็ดนะคะ
ตายแล้วเดี๋ยวไปดูย้อนหลังในเพจบันเทิงไทยรัฐได้เลย